ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะฮะ

ยิงกันตายนะแล้วผู้ที่เสียชีวิต
เพื่อนคนงานด้วยกันบอกว่าโอ้โหภรรยาเขาเป็นชาวลาวอะ
กลับไปต่อวีซ่าก็คงต้องเลี้ยงลูกให้กับผู้ตายไปก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
สพเมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิต
ที่หน้าร้านปีนังเฟอร์นิเจอร์ในตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต ชื่อว่านายอี นามสกุลธรรมวัฒน์นะฮะ
หรือว่าในอิ๋วนะชื่อเล่นเนี่ยอิ๋ว
อายุสี่สิบปีเป็นชาวปฐุมธานีนะครับ
ปืนที่ถูกยิงเข้าไปก็เป็นปืนลูกซองนะฮะ
กระสุนเข้าที่บริเวณโหนกแก้มด้านขวาแล้วก็ที่ลำคอด้วยคือ
แถวที่ถูกยิงเข้าไปก็พลุนหลายรูฮะตามร่างกายนะฮะ

เสียชีวิตอยู่ข้างรถกระบะ โตโยต้าสีขาวนะฮะ
แล้วก็มีเศษกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ในพื้นที่ด้วย
ก็เป็นรถกระบะที่เอาไว้เวลาไปขับไปส่งเฟอร์นิเจอร์นะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับเป็นรอปภของร้านเฟอร์นิเจอร์
ชื่อว่านายเข็มทองอายุหกสิบปี บอกว่า ผู้ตายคือในอีเนี่ย
เป็นคนขับรถส่งเฟอร์นิเจอร์ของร้านทำงานมาสี่ห้าปีแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ชื่อว่านายนบพลเทียนเพิ่มภูมิ
หรือในการอายุสามสิบห้าเป็นอดีตพนักงานของร้านคนนี้ฮะทำงานที่เดียวกันนี่แหละ
แต่เพิ่งถูกไล่ออกไปสักหนึ่งสัปดาห์
นายนบพลคนร้าย ตอนที่ทำงานอยู่เป็นเด็กติดรถจะไปคู่กับผู้ตาย
เวลาไปส่งเฟอร์นิเจอร์ให้กับลูกค้า นี่ฮะ ค่ะ
ผู้ตายคือในอีเนี่ยเขาเป็นคนขับรถกระบะส่งเฟอร์นิเจอร์
ส่วนนายนบพลคนก่อเหตุเป็นเด็กที่ต้องไปด้วยกัน

รอปภของร้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
มาจอดห่างจากป้อมรอปภของร้านเล็กน้อยนะฮะ
ตอนนั้นก็ยังเข้าไปถามว่าเออมาทำอะไรตอนกลางคืน
มันสองสามทุ่มแล้วออกไปเถอะจะมาทำไม

คนร้ายไม่ได้ถูกไล่ออกเขาเขาเพิ่งออกไปนะเขาเพิ่งดอกออกไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
โดนไล่ออกนี่รอปภโดนไล่ออกนะ

นายนบพลก็ตอบกลับมาว่า
เอานะ ผมไม่ทำให้ลุงเดือดร้อนหรอก นะครับ ค่ะ
จังหวะนั้นลูกชายของผู้ตายเพิ่งอายุได้แค่สองสามขวบอะ
วิ่งมาหาลุงรอปภพอดี
ลุงเข็มทองที่เป็นรอปภเขาก็เลยก้มลงไปคุยกับเด็ก
ขี่จักรยานยนต์ตรงไปหาผู้ตาย
ที่เพิ่งเดินลงมาจากรถกระบะที่กลับมาจากส่งของ

คนร้ายตรงไปถึงชักปืนลูกซองนะฮะ
เป็นปืนลูกซองสั้นจ่อยิงในระยะเผาขนนะครับอ่า
แล้วตอนที่ยิงเนี่ยก็คือไม่ได้ลงจากจักรยานยนต์นะฮะ
คล่อมรถจักรยานยนต์อยู่แล้วยิงใส่เลย
กระสุนพุ่งเข้าเจาะที่ใบหน้าของในอี

แล้วคนยิงนี่รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงสวมหมวกกันน็อกเปล่า ไม่สวม ไม่สวมครับ ท้วม เตี้ยไอ้เตี้ยหน่อย ดำแดงประมาณสามห้าหรือสี่สิบ สามห้าหรือสี่สิบ ท้วมๆเตี้ยอายุประมาณ ฮะ สามห้าสี่สิบปีนะ ลงมายิงเลยอะ
ไม่ลงเลยมอไซค์ไม่จอดด้วย
ทีนี้สาเหตุที่ทำให้นายนบพลต้องถูกไล่ออกจากงานเนี่ยนะฮะ

คาดว่าก็คงจะเป็นเพราะว่ามีปัญหากับผู้ตายนี่แหละ
เพราะว่านายอีกับนายนบพลเขาเคยทำงานคู่กันอยู่นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราได้คุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตายนะฮะ
เพื่อนสนิทเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำงานที่นี่
แต่สนิทกับนายอีผู้ตายมาเป็นสิบปีแล้ว
นับถือผู้ตายเหมือนกับเป็นพี่ชายเพราะว่าเขานิสัยดี
เป็นคนรักพี่รักน้องรักเพื่อนฝูง
ตั้งใจทำมาหาเลี้ยงครอบครัว
สาเหตุการถูกยิงเสียชีวิตก็ไม่รู้ว่ามาจากอะไรเหมือนกัน
แต่ก่อนหน้านี้สักสองสามเดือน
อีเคยโทรมาเล่าให้เขาฟังบอกว่ามีปัญหาที่ที่ทำงาน
มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานทำงานเข้ากันไม่ได้
แต่ไม่ได้บอกสาเหตุว่าเรื่องอะไร
ที่มีคนตั้งปมว่าเกี่ยวพันกับเรื่องการพนันหรือเปล่า
ขอยืนยันนะครับว่าไม่มีแน่นอนนะฮะ
เพราะว่าผู้ตายไม่เล่นการพนันทำงานแบบหาเลี้ยงครอบครัว
หาเช้ากินค่ำนะคือทำงานหาเลี้ยงครอบครัวก็แทบไม่มีกินแล้ว
คงไม่มีเงินไปเล่นการพนันอย่างแน่นอน
เพื่อนสนิทผู้ตายเล่าให้เราฟังคือตอนที่เล่าให้ฟังเนี่ย
เล่าทั้งน้ำตานะฮะค่ะเพราะสงสารเด็กลูกชายของผู้ตาย
อายุแค่สองสามขวบฮะ คือตอนนี้ ภรรยาของผู้ตายเนี่ย
เขาเป็นชาวลาว ไปทำธุระอยู่ที่อื่นไปต่างจังหวัดนะครับ
ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ใกล้ด้วย
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเลี้ยงหลานไปก่อนนะ
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าคงต้องเลี้ยงเด็กไปก่อนนะ
ทุกวันนี้เด็กก็ยังถามอยู่ตลอดเวลาว่าพ่อหนูไปไหน ค่ะ

เมื่อเช้านี้ หลานผมถามว่าพ่ออิ๋วไปไหน

เมียเขาอะคะ เมียเขา
เดี๋ยวโทรไปแล้วบอกเดี๋ยวจะมาให้ไวที่สุด

ผมหน้าบ้าน
ลูกเขาพูดอะไรถึงพ่อเขา
เขาถามมาว่าอย่างเดียวเลยพ่ออิ๋วไปไหน
ว่าอยู่ไม่สบายว่าอยู่ไปหาหมอ
เมื่อเช้านี้ ผมก็จะไม่ร้องแล้วลูกเขาถาม
นี่ผู้ตายชื่อเล่นชื่ออิ๋วไง

น้องก็ถามพ่ออิ๋วไปไหนพ่ออิ๋วไปไหน

รู้แค่ว่าทำไมพ่อไปไหนแม่ไปไหน

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานายนบพลไว้แล้วนะฮะ

ข้อหาเรื่องของมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ข้อหาเรื่องการพกพาอาวุธปืนไปในเมืองทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
วันนี้นะคะเราก็เลยให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ส่งคุณสุชาดาสิริคงไปคุยกับเพื่อนที่ทำงาน
คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของคนก่อเหตุ
เขาเล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุก็คือนายนบพลชื่อเล่นว่าการ
เคยทำงานเป็นเด็กติดรถที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยกัน
แต่พอออกจากงานไปเมื่อยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ออกจากงานไปก็เพราะว่ามีปัญหากับผู้ตาย
ก่อนหน้านี้ที่เคยทำงานด้วยกันก็มีปัญหากับผู้ตายมาตลอด
ปัญหาก็คือในการไปเล่าให้เพื่อนคนนี้ฟังว่าน้อยใจที่ตัวเองได้งานหนัก
ส่วนผู้ตายงานสบาย
เขาอธิบายแบบนี้นะคะว่าเวลาส่งเฟอร์นิเจอร์แต่ละครั้งเนี่ยค่ะมันก็จะไม่เหมือนกันหรอก
แล้วแต่ลูกค้าสั่งสั่งมากก็ขนมากขนหนักสั่งน้อยก็ขนน้อย
ในการบอกตัวเองโอ้โหของยากของหนักของเยอะมาที่เขาตลอด
เขาอ้างแบบนี้นะคะช่วงแรกที่ไปเป็นเด็กติดรถกับผู้ตายเนี่ยก็มีทะเลาะกัน
ช่วงหลังก็สลับมาอยู่กับเพื่อนคนนี้ค่ะที่ให้ข้อมูลกับเรา
แล้วก็มาบ่นให้ฟัง ในการไปบ่นว่าเกลียด ไม่ชอบผู้ตาย
บางครั้งก็บอกว่าอยากจะตีให้ขาหักเลย นี่บางครั้งก็บอกว่าก็ไม่อยากทำนะสงสารลูกเขา
ตอนแรกที่ได้ยินนะคะเพื่อนคนนี้บอกว่าก็แค่คิดว่าบ่นไงคะ
คาดคิดว่าจะถึงขั้นเอาปืนมายิงวันเกิดเหตุเพื่อนคนนี้ก็อยู่
เห็นกับตาเลยในอิ๋วถูกยิงแบบเต็มเต็มจะจะภาพยังติดตาอยู่เลยนะคะ
ไม่มีใครคิดว่าในการจะกล้ามาลงมือก่อเหตุแบบนี้เพราะเวลาที่ในการทำงานอยู่ด้วยกันก่อนที่จะถูกไล่ออกไป
ก็เป็นคนสนุกเป็นคนสนุกสนานเฮฮาเป็นคนสร้างสีสันให้กับเพื่อน
อันนี้คือร่องรอยคราบเลือดในจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะครับไม่คิดนะคะเพื่อนผู้ก่อเหตุบอกว่า
คนที่เป็นคนตลกเป็นคนชอบมีมุกคุยเล่นสนุกสนานในกลุ่มเพื่อน
จะเป็นคนที่โอ้โหเครียดแค้นถึงขั้นเอาปืนมาดักยิง
พอพอมาอยู่กับผมก็มีบ่นบ้างว่า เขาเกี่ยงงานงานหนักอะไรอย่างนี้
คือมันเป็นปัญหาของเขา

รู้ไม่หมดผมรู้แค่ว่าเขามีปัญหากันเรื่องงานเกี่ยงงาน
แล้วแบบว่ามาทำงานแล้วไปส่งงานมาแล้วแบบวิ่งมาเอาที่นอนตัวเดียวอะไรอะไรประมาณนี้ครับ
มีบ่นครับมีบ่นแค่ว่าเกลียดเกลียดเขาที่ว่าเขาว่าอะไรรับหลังอะไรเขาประมาณนี้ครับ
แต่อันนี้ผมไม่รู้มีแค่จะบอกว่าจะตีเขาเฉยครับ
จะตีเขาให้ขาหักอะไรประมาณนี้ครับ
ผมก็เลยคิดว่า อาจจะแบบว่าถ้าถ้ามาวันอื่นก็อาจจะตีตีกันเฉยๆครับ
ไม่คิดว่าเขาจะยิงไม่ไม่ครับเขาเขาเป็นคนที่ว่าไม่ไม่ชอบใครแล้วเขาจะเกลียด
แต่ว่าถ้าไม่ทำอะไรเขาเขาไม่ยุ่งอยู่แล้วครับ
ครับเขาเป็นคนตรงเขาพูดอะไรเขาพูดตรงเลย
ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ
ขอเข้าไปดูห้องพักของผู้ตายซึ่งก็อยู่ด้านหลังร้านนะคะ
แล้วก็ได้คุยกับเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะนายอาทิตย์ชวีวานิชกุล
เขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วก็เห็นปัญหาของทั้งคู่มานาน
ก่อนหน้านี้เคยเรียกมาคุยนะทั้งคู่เลย
รู้ว่าปัญหามาจากงานหนักงานเบาที่เขามองว่ามันไม่เท่ากัน
เจ้าของร้านก็พยายามอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นไปตามคิว
ไม่ได้มีใครกลั่นแกล้งใครอยากจะให้เข้าใจกัน
นี่นะคะนี่คือห้องพักของผู้ตายนะคะอยู่ด้านหลังร้าน
เจ้าของร้านก็บอกว่าจริงแล้วที่เรียกทั้งคู่ทั้งผู้ตายทั้งคนก่อเหตุมาคุยกันก่อนหน้านี้คิดว่าเคลียร์กันได้
ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในการไปขอลาออกนะคะ
บอกว่าได้งานใหม่แล้วก็มาระบายกับเจ้าของร้านว่าน้อยเนื้อต่ำใจเรื่องงานทะเลาะกับผู้ตายอยู่บ่อย
ตัวเจ้าของร้านบอกว่าตัวเองก็ลำบากใจเป็นหัวหน้าไม่อยากเสียลูกน้องไปเพราะทั้งคู่ก็ทำงานดีนิสัยดีร่าเริงทั้งคู่
วันเกิดเหตุในการไปเก็บของค่ะไปเก็บของที่ห้องพักด้านหลังร้านแล้วก็มายิงในอิ๋วจนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมงานอะ
เป็นภาพสลดที่ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าจะกล้ามาก่อเหตุต่อหน้าเพื่อนร่วมงานแบบนี้
เขาอะได้แต่ได้ได้แต่ของหนักงานหนักใช่ไหมแล้วผู้ตายเนี่ยได้แต่งานสบาย เขาก็เลยไม่พอใจในส่วนของตรงนี้นะถ้าเรื่องการทำงานนะ
ถ้าเรียกเป็นกลุ่มเขาจะไม่พูดอะไรเพราะว่าเหมือนกับกลุ่มใหญ่ไม่อยากจะไปกระทบ
กระทั่งอะไรแต่ถ้าเกิดเรียกคุยกันสองคนคือคือผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ย
เรียกมาคุยแล้วผมก็มานั่งฟังอะไรอย่างนี้
เขาก็จะมีว่ากันด่ากันอะไรอย่างนี้ครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกันลงไม้ลงมือ
เรารู้ว่าเขาโกรธแค้นแต่ว่าเราไม่คิดว่าเขาจะทำถึงขนาดนี้ได้
เจ้าของร้านยืนยันว่าผู้ก่อเหตุมาขอลาออกเอง
ใช่ค่ะไม่ได้เป็นการไล่ออกมาขอลาออกเพราะว่าน้อยเนื้อต่ำใจเรื่องงาน
แล้วก็ทะเลาะกับผู้ตายมาตลอดเขาอ้างกันแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวก็เลยพยายามตามหาญาติของผู้ตายนะคะ
รู้ว่าภรรยาของผู้ตายเป็นคนสัญชาติลาวไปต่อวีซ่าที่ลาว
ช่วงเกิดเหตุก็ไม่ได้อยู่แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้กลับมา
ก็เลยไปคุยกับเจ๊น้อยซึ่งเป็นเพื่อนคนไทยสนิทกับภรรยาของผู้ตายค่ะ
น้อยบอกว่าพอเห็นข่าวก็เอกใจว่าเอ๊ะใช่ในอิ๋วสามีของเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนรุ่นน้องนะก็เลยรีบติดต่อเจ้าของร้าน
แล้วก็มีการโทรศัพท์แจ้ง ภรรยาของผู้ตายชื่อว่านางฮาตารินะคะ
เป็นคนลาวนะคะโทรไปแจ้งนางฮาตาริว่าสามีถูกยิงตายรีบกลับมานะ
แล้วก็มาดูลูกชายด้วยตอนนี้คนอื่นช่วยเลี้ยงแทนอยู่นะคะ
เท่าที่สอบถามนะคะภรรยาของผู้ตายก็บอกว่าตัวผู้ตายตัวในอิ๋วเนี่ยค่ะ
พ่อแม่ก็เสียชีวิตไปหมดแล้วอะ มีพี่น้องแต่ก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วยนะคะ
ถ้าช่วงที่รอภรรยากลับมาไม่มีใครเป็นเจ้าภาพเรื่องงานศพ
น้อยบอกเดี๋ยวเจ๊น้อยจัดการให้แล้วก็จะประสานกับร้านเฟอร์นิเจอร์
ประสานช่วยลูกชายของผู้ตายเรื่องของค่านมเรื่องของการดูแล
เพราะหลังจากนี้ตัวภรรยาของผู้ตายต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วค่าแรงทุกวันนี้สามร้อยอะวันหนึ่งอะเดือนนึงไม่เท่าไหร่ไม่ถึงหมื่นอะ
แล้วภรรยาจะเลี้ยงลูกคนเดียวไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะคะ
คือแต่ก่อนสองสามีพระยาก็ช่วยกันทำงานเงินมันก็สองเท่าอะเนาะ
ภรรยาคนนึงสามีคนนึงตอนนี้เหลือคนเดียวก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนะคะ
เพื่อนเขาบอกว่าเจ๊ไปดูที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ถ้าเกิดไม่มีคนเลี้ยงลูกเขา
เขาจะให้เราเลอซานเขายังไม่ให้เราหรอกเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใคร
เราสนิทกันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้หรอกถ้าเขาไม่ให้ก็ให้อยู่ที่นี่
เดี๋ยวแม่เขามาแล้วก็เดี๋ยวเจ๊จะเอาไปเอาไปเลี้ยงให้เขาก่อนเขาจะได้ไปทำมาหากิน
วันไหนไม่มีโอก็ไม่ได้ก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำ

ไม่ไหวหรอกนอกจากส่งกลับบ้าน
ส่งกลับไปให้แม่ที่ประเทศลาวมันเลี้ยงไม่ไหวหรอกน้อง
ค่าใช้จ่ายถ้าแฟนก็เสียชีวิตเขาอยู่ที่นี่
เฮียที่นี่ให้เขาอยู่ห้องฟรี
แต่เมื่อสามีเสียชีวิตแล้ว
เขาต้องขยับขยายออกไปแล้วต้องไปเช่าห้องอยู่

เดี๋ยวเห็นบอกว่าจะไปคุยกับเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์อีกที

ถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วสำหรับคนที่ทำงานที่ร้านเฟอร์นิเจอร์นะ
ให้ภรรยาเขาลูกเขายังอยู่ต่อพอไหวไหม
เพราะว่าถ้าย้ายออกไปไม่รู้จะมีเงินหรือเปล่านะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตส่งไปชนะสูตร
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ทางตำรวจสพเมืองสมุทรสาครบอกว่า
ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอรับศพเลยก็ต้องรอภรรยากลับมา
ก็มีกำหนดกลับคือหกมีนาคมอีกตั้งสามวันนะคะ
คือสาเหตุลึกเนี่ยจะเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้ว
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเสียชีวิตแล้วใช่ไหมก็
แต่ผู้ต้องหาทำแบบนี้เนี่ยคือถ้าคุณดูข่าวอยู่
คุณก็จะเห็นแล้วว่าสิ่งที่มันถูกทิ้งไว้คือ
ความลำบากลำบลของลูกเมียของเขาแล้ว ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ด้วยอารมณ์ที่คุณเครียดแค้นจะโกรธอะไร